ให้คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนนะครับเดี๋ยวไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้ฟัง

โอ้โหนี่เห็นไหมฮะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหฟาดรถจักรยานยนต์ใหญ่เลยนะฮะ
นี่ไงคือแค้นจัดคนเจ็บไม่พอรถต้องพังด้วย
และทีนี้ฮะพวกของคนเจ็บแล้วก็เป็นกลุ่มเจ้าของรถจักรยานยนต์
เดินมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ถือไม้ถือเหล็กอะไรมาด้วยแล้วก็เดินเข้าซอย
ส่วนกลุ่มคนที่เมื่อกี้ฟาดรถจักรยานยนต์ก็หนีเข้าไปในซอยเหมือนกัน
แล้วไปตีไปต่อยอะไรกันตรงนั้นอีกนะครับ
ส่วนเมื่อกี้เห็นคนเจ็บไหมคุณคนเจ็บก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกัน
นี่เป็นคลิปเต็มนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
หลังจากที่กลุ่มนี้โอ้โหทั้งกระทืบรถจักรยานยนต์ทั้งเอาเหล็กฟาด
แล้วคุณดูอีกฝั่งเนี่ยอีกฝั่งนะกันอยู่ไกลนู้นนะฮะ
กำลังวิ่งมาแล้วกำลังวิ่งมาแล้วแล้วมาบอกทำอะไรพวกมึงตีรถทำไมนะฮะ
และหลังจากนั้นก็มาช่วยเพื่อนในซอยซึ่งบาดเจ็บคุณ
โอ้โหน่าจะบาดเจ็บหนักอยู่นะตอนแรกนอนแน่นิ่งเลยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะฮะ
บริเวณปากซอยสแก่งามซอยแปดเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
เห็นวัยรุ่นทั้งสองฝั่งก็จริงน่าจะตีกันก่อนหน้านั้น
แล้วก็แยกย้ายไปส่วนหนึ่งแล้วบางคนก็หนีบางคนก็ถอย
บางคนก็ยังตีกันอยู่นะครับแต่สุดท้ายมันเกิดเหตุการณ์
ตามที่เห็นในคลิปที่มีชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้
แล้วก็มีชาวบ้านหรือว่ามีคนในชุมชนเนี่ย
เขาก็ตะโกนพอแล้วพอแล้วหยุดได้แล้วนะฮะ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามคนถ่ายคลิป
คนถ่ายคลิปนายเต้ยนะนามสมมุตินะฮะอายุ ยี่สิบหก ปี
เต้ยเล่าว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มวัยรุ่นต่างสถาบัน
กลุ่มแรกยกพวกมาเจ็ดคนส่วนอีกกลุ่มมีมาห้าคน
คาดว่าน่าจะเป็นคู่อริกันแหละครับไล่ตีกันมาตั้งแต่อยู่ในซอยแล้วนะฮะ
คือซอยสแกงามซอยแปดเนี่ยนะฮะและทีนี้ชาวบ้านเองก็ได้ยินเสียงดัง
คล้ายกับมีการคว่างระเบิดปิงปองสองครั้งดังสนั่นซอยเลย
มีควันเนี่ยลอยฟุ้งไปทั่วเลยนะครับแล้วก็กลุ่มคู่อริกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ก็วิ่งหนีออกไปทางหน้าปากซอย ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่จนล้มลง
ทีนี้กลุ่มเพื่อนผู้บาดเจ็บก็ตามไปฟาดรถจักรยานยนต์
ตามที่เห็นในคลิปแหละฮะแล้วก็รีบไปช่วยเหลือเพื่อนที่ ล้มกับพื้นเนี่ยนะฮะ
จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไปนะฮะแต่ก็เราได้ยินเสียงเหมือนด่าทอกันอยู่บ้างนะครับ
หลังเกิดเหตุมีตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
แต่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยกระจายหายไปหมดแล้วคุณไม่อยู่ในจุดนี้แล้วนะฮะ
เหตุการณ์วัยรุ่นตีกันเกิดขึ้นในย่านสแก่งามบ่อยครั้ง
แต่ภายในซอยดังกล่าวเพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
ชาวบ้านเขากลัวฮะชาวบ้านเขาหวาดภาวะอยากให้ตำรวจเข้ามาจัดการดูแลในเรื่องนี้นะครับ
ก็คือเขากลัวว่าจะโดนลูกหลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็เลยเหมือนแบบตะโกนว่าแบบ
ใช่ครับเห็นเขาเห็นเขาปลาระเบิดอยู่สองลูกครับในซอย
ก็วิ่งหนีออกไปแล้วอีกฝั่งอีกพวกหนึ่งอะ
เขาก็เลยมาตีรถ เอ่อทีนี้คือเอ่อเห็นมีคนบาดเจ็บด้วยอะค่ะ
ทั้งต่อยทั้งเหล็กฟาด ทั้งมีดอะไรครับ

ว่าคนเจ็บที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงพื้นเนี่ย
โดนหนักเหมือนกันนะทั้งตีทั้งต่อยกระทืบเหล็กฟาดนะฮะเนี่ยครับ
เรื่องนี้คนถ่ายคลิปคนที่เราสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้
เขาเอาไปโพสต์ในโซเชียลเพื่อเตือนภัยให้ระวัง
เพราะกลัวชาวบ้านจะโดนลูกหลงจากการที่กลุ่มวัยรุ่นตีกันนะครับ
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบดูแลในพื้นที่หน่อยนะฮะ